เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นลูกค้าทำทีมาเป็น
คือมิจฉาชีพทำทีมาเป็นลูกค้าจะขอซื้อยาแก้ปวดหัวจะขอซื้อยาดม
แต่สุดท้ายค่ะฉวยกระเป๋าไปในนั้นน่ะ

เขาบอกว่าเดือดร้อนมากยิ่งยุคโควิดแบบนี้ด้วย
ทำไมต้องมาทำกันแบบนี้
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นเลย
คนร้ายผู้ชายคนนี้เข้ามาขอซื้อยาพาราซื้อยาดม
ในร้านขายของชำตินนามาร์เก็ต
อยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะคุณผู้ชม
แล้วพอแม่ค้าเผลอดูสิคะ
่องมาหยิบกระเป๋าตังค์แล้วก็หนีไปเลยนะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะนี่จังหวะที่คว้าไปได้เห็นไหม
จังหวะที่เจ้าของร้านหันหลังไปหยิบของที่เขาจะเอาให้
แล้วดูสินู้นออกจากร้านไปแล้วค่ะครับ
ซึ่งนางธิดารัฐนามมูลตรีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะมาขอซื้อยาพารา
ทีนี้เธอเนี่ยก็หยิบให้แล้วพอหยิบยาพาราเสร็จปั๊บเนี่ย

เธอก็เลยเดินออกจากจุดที่เป็นเคาน์เตอร์เนี่ยนะ
หยิบมาให้พอหันหลังกลับมาเนี่ยเอ้า

ยังนึกอยู่เลยว่าเออคงไปเอาตังค์ที่รถ
เหลือบมองกระเป๋าตังค์ของฉันก็หาย
เลยรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะแล้วก็โทรตามลูกสาว
ลูกกลับมาเปิดกล้องให้แม่ดูหน่อย
แล้วเห็นพฤติการชัดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาใส่เสื้อลายพราง

กางเกงยีนผมยาวใส่แมสปิดใบหน้า
ใส่รองเท้าผ้าใบขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากหมู่บ้าน
แล้วก็มาจอดหน้าร้านทีนี้ก็เลยถามเจ้าของร้านคุณธิดารัฐ
ในนั้นมีตังค์อยู่เท่าไหร่คุณธิดารัฐบอกว่าเงินสดสองหมื่นเจ็ดพันบาท
สามีของคุณธิดารัฐเนี่ยนะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ยังมีทะเบียนบ้านอีกคุณมีสมุดบัญชีทกศของลูกบ้านอีกสองเล่ม
พร้อมกับบัตรประชาชนของลูกบ้าน เยอะค่ะ เอกสารสำคัญเยอะนะฮะ
แล้วที่เก็บเงินไว้เยอะเนี่ยคุณธิดารัฐบอกว่า
พอดีว่าสามีเพิ่งให้เงินมาจะเอาเงินนี้ไปซื้อของเข้าร้าน
ก็เลยมีเงินในกระเป๋าเยอะทีนี้ถ้าเกิดเห็นภาพแล้ว
ใครที่รู้จักเนี่ยนะหรือว่าแจ้งเบาะแสเนี่ย
ก็แจ้งได้เลยดิฉันจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคุณผู้ชม
แจ้งที่สภ.หนองซอนนะคะ เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะคุณผู้ชม
ไปฟังเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
ซื้อยาพาราแล้วบอกว่าเอายาดมด้วยนะยาย
ยายก็เลยหันหลังให้ หันหลังไปแป๊บเดียว
ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาหยิบตอนไหน
พอดีหยิบยาดมมา จะเอายาดมไปให้เขาไม่เห็นแล้ว
ก็เลยวิ่งตาม เดินออกไปดูไม่ไม่ใช่วิ่งหรอกเดินออกไป
ไม่มีคนก็เลยมองหากระเป๋าเงินกระเป๋าตังค์
พอดีไม่เห็นก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้เนี่ยกำนันตำบลหนองซอนคือ
กำนันภัยบูลศรีพิจิตรเนี่ยบอกว่าชาวบ้านแถวนี้นะ
ปกติเขาไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรที่พวกลักขโมยของแบบนี้หรอก
ก็อยู่กันแบบสงบดีแต่เท่าที่กำนันได้ดู
รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเนี่ยคงไม่ใช่คนแถวนี้
แต่คงเป็นมืออาชีพอาจจะไปตระเวนดูตามร้านต่าง
ที่คนขายเขาอยู่คนเดียวแล้วพอคนขายเผลอ
ก็อาศัยจังหวะนี้แหละมาขโมยของ
ก็เลยจะฝากเตือนลูกบ้านด้วยว่าจะต้องระมัดระวังคนแปลกหน้านะ
ทรัพย์สินให้ดีเพราะว่าแหมช่วงโควิดระบาด
คนไม่มีรายได้ก็อาจจะมาก่อเหตุแบบนี้ได้
ส่วนเรื่องคดีความเนี่ยนะคะต้องให้สพนซอนเนี่ย
ดำเนินการไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ไปดูซิทะเบียนมอเตอร์ไซคันที่คนร้ายขี่มา
แล้วก็ขี่ไปเส้นทางไหนต่อขอให้จับตัวได้เร็วนะคะ